ราย

สามารถรับชมได้ทุกวัย ที่รัก สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมครับ

จะต้องมาผ่านศึกต่างๆถึงสามศึกด้วยกันนะครับ
เพื่อลุ้นที่จะเข้าไปถึงรอบแจ็คพอตเพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
คู่รักของเราวันนี้นะครับก็ขอบอกเลยนะครับ
เป็นตลกอารมณ์ดีที่จะทำให้รายการของเรานั้นนะฮะ
ก็เป็นทั้งศึกแห่งความรักแล้วก็อบอวนไปด้วยเสียงหัวเราะบรรยากาศความฮาอย่างแน่นอน
มาพบกับคู่รักคู่แรกของเราเลยนะครับ
คุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มและภรรยา
โป๊งเหน่งเชิญยิ้มตลกหนุ่มร่างอวบหัวใสมากความสามารถ
วันนี้ควงแขนมาพร้อมกับภรรยาสุดที่รักคุณหมูสมยาอยู่พ่วง
หากนับถอยหลังไปเมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้ว
ฝ่ายชายเป็นผู้รุกในเกมรักครั้งนี้
กับสัญญาว่าจะดูแลเธอไปตลอดชีวิต
แม้บางช่วงชีวิตที่ต้องพบเจอทั้งสุขและทุกข์
ก็ยังคงจับมือกันอย่างเหนียวแน่นผ่านทุกอุปสรรคมาได้
ผมจะเอาความรักของผมกับภรรยานี่แหละครับ

เพราะผมดูแล้วว่าคู่ต่อสู้ของผมเนี่ย
แก่กับผมเยอะเลยครับเจอกันแน่
เชื่อมั่นในรักค่ะเชื่อมั่นในตัวสามี
วันนี้ชนะแน่นอน

ที่จะเข้ามาร่วมศึกเพื่อพิสูจน์รักในวันนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เหน่งครับ
สวัสดีครับคุณหมูครับเชิญเชิญเชิญมาทางนี้ครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศึกสุดที่รักนะครับ
วันนี้จะเป็นการเปิดโปรงเรื่องราวทั้งหมดในชีวิตของพวกเราทั้งหมดเลย

ใช่ครับผมผมถึงได้เป็นพิธีกรรายการนี้
เพราะผมรู้ว่าผมไม่ต้องพาเมียมาออกรายการไงครับ

อีกคู่หนึ่งครับที่จะมาดวนกันในศึกสุดที่รักของเรานะครับ
ขอเสียงประมือต้อนรับคุณหน่อยเชิญยิ้มและภรรยา
หน่อยเชิญยิ้มนักแสดงตลกที่โด่งดังจากบทบาทหมอผีและคาถาสุดฮา
จับคู่มาพร้อมกับภรรยาสุดน่ารักคุณปุ๊นิยดามูสิเกษม
ความรักของคู่นี้เกิดขึ้นเมื่อเสียงสะดุดหูไม่นานหัวใจก็เริ่มอ่อน
สุดท้ายก็ตกลงเอาหัวใจมาแลกกันล่ะครับ
วันนี้เรามั่นใจยังไงก็ชนะอยู่แล้ว เพราะเรามีคาถาดี ผมจะฟ้าเงินล้านกลับบ้านครับเพราะผมมีคาถาดีอนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปติยาอปฏิเทเท
นี่แหละครับคู่รักคู่ที่สองที่จะเข้ามาร่วมศึกเพื่อพิสูจน์รักในวันนี้
สวัสดีครับพี่หน่อยครับสวัสดีครับปูครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับทั้งสองคู่เลยทีเดียวนะครับ

เพราะว่าทราบมาว่าคู่นี้เป็นคู่ที่อยู่ติดกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดเวลา
เรียกได้ว่าโดนแซวว่าขนาดว่าติดเมียเลย
ขาดไม่ได้เลยไปไหนก็ต้องไปด้วยกันจริงไหมครับ

เป็นความจริงทำไมถึงต้องอยู่คู่กันขนาดนี้

นี่ไงมันช่างความหวานเหลือเกิน
เออติดตัวตลอดเลยถึงขั้นแบบถ้าเกิดว่าคุณหมูไม่ว่าง ครับ
คุณก็จะมีตุ๊กตาหมู
เป็นตุ๊กตาหมูหรือไม่ก็จะเป็นชุดเมียแขวนไว้ในรถ

ก็เอาไว้ถ้าตัวไม่มาก็ได้กลิ่นก็ยังดี

ผมมองผมมองคุณหมูนิดเดียวคุณตาขวางใส่ผมทำไมครับ

เนี่ยแบบเขาเจ้าชู้นะคุณวิลลี่เนี่ย

แต่ชอบแทะโลมเมียคนอื่นเขาคนนี้คนนี้

เห็นหน้าเราหล่ออย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยเลือกนะคนนี้
อยู่ห่างๆเลย ไม่ได้ไม่ได้
อันเนี้ยคราวนี้ของคุณหน่อยครับ ครับผม
ครับคุณหน่อย ลุง โอ้โหผม เอาเรียกอะไรดีครับ ลุง ลุงหน่อย

แต่เมื่อไหร่เนี่ย จะไม่เรียกลุงได้ไงหัวงอกขนาดนี้

ภรรยาของคุณนี่สวยงามเหลือเกิน ครับอ้าว

เขาเป็นคนที่สระผมบ่อยผมจะยาวไว

ตกลงคุณหน่อยนี่เป็นอย่างนี้ที่บ้านไหมครับ

อันนี้คือเสน่ห์ของเขาเลยทำให้เราหลงรักเขาไหม
เขาก็ดีใจ ที่ มีผัวเป็นเพื่อนพ่อ อ่า

บอกอย่าทิ้งเพื่อนพ่อนะ
คบกันมากี่ปีแล้วของของของพี่โป๊งเหน่งกับพี่หมูเนี่ย
นี่แหละฮะผมเอาตะขอเกี่ยวมาได้สามสิบกว่าปีแล้ว สามสิบ

แล้วทำไมถึงถึงได้ประทับใจอะไรในตัว

แต่ตอนนี้ก็หกสิบสี่ ไปเจอ
ไปเจอทีแรกนี่ทำทำยุทธหัตถีกันอยู่

เมียผมกำลังจะโดนหงอคะ
ประทับใจเกี่ยวกับเรื่อง การที่แบบรู้ใจกัน
คนสมัยก่อนเนี่ยจะรู้ใจกันเป็นส่วนใหญ่

ชอบขาซ้ายตบขาซ้ายยกขาซ้าย
ชอบขาขวาตบขาขวายกขาขวา

ทางทางคุณหน่อยกับคุณปุ๊นี่คบมากี่ปีแล้วครับ?

แต่จริง ๆ แล้วผมมีลูกทั้งหมดหกคนครับ จริงครับ ใช่ผมเป็นคนเจ้าชู้เมียเยอะจะไปเตะปาก จริงเหรอ ไม่คือไม่ใช่เมียนี้ไงลูกเมียเก่า อะไรเนี่ยคุณหน่อยผมก็พูดเรื่องจริงคุณก็มาโกหก อ๋อก็ไม่เกี่ยวนะเมียคุณก็รู้ ผมพาเมียผมมา อันนี้ของจริงของแท้ วันนี้ครับเราจะมาทดสอบกันว่าคุณรู้ใจใส่ใจกันขนาดไหนนะครับผมกับศึกลิ้นกับฟันกติกามีดังต่อไปนี้ กติกาศึกลิ้นกับฟันสองคู่รักที่ร่วมรับคำท้าจะผ่านบทพิ

กับสามคำถามทายใจที่ต้องถูกต้องและตรงกัน
คู่รักคู่ใดใส่ใจและรู้ใจกันมากกว่า
ก็รับหัวใจสะสมไปเลย

ศึกลิ้นกับฟันนี้ก็จะเป็นคำถามและคำตอบ
ที่มาจากเรื่องราวความรักของคุณทั้งคู่

นะฮะเราจะเริ่มที่คุณโป้งเหน่งก่อนเลยนะฮะคุณโป้งเหน่ง

คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไร
และคิดว่าคำถามที่มากับคำตอบนี้
ถามว่าอะไรครับ

มีเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตรักของคุณไหมครับ

แต่ไม่รู้อะเดี๋ยวจะถามอะไรก็เดาเอา

เตรียมตัวยกขึ้นมานะครับว่าจะตอบข้อหนึ่งหรือข้อสอง
ครับ คุณหมูครับคุณหมูมีคำตอบอยู่ในแฟ้มนั้นแล้ว
เปิดดูยังครับ เปิดดูแล้วรู้แล้วนะครับ ดูแล้วค่ะ
เตรียมตัวนะครับ ฟังจากน้ำเสียงดูแล้วเหมือนไม่ค่อย
ครับ เบอร์หนึ่งทั้งคู่ แล้วถามว่าอะไร
ถามว่าอะไรอยู่ในนั้นครับพี่หมูขอดูหน่อยครับ ขอดูค่ะ
วันที่คุณกลับมาเจอกันและสัญญาว่าจะดูแลกันไป
ตลอดชีวิตคือสถานที่ใด

นะสวัสดีนะ

ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นทั้งคู่

นี่พอเอ่อพ่อแม่ผมรู้เนี่ย เขาก็เรียกตัวผมกลับ เราก็ต้องแยกทางกันแล้ว เขาเออเขาก็ต้องไปหาพ่อหาแม่ ครับ ว่า เราไม่ได้เจอกันแล้ว

ต่างคนต่างรู้แล้วก็เลยแยกกัน

ต่อเมื่อเราสร้างเนื้อสร้างตัวได้พอสมควรแล้ว

แบบเหมือนแบบในมิวสิกอะ

อืม แล้ว นี่ไง รู้ใจต่อ

แต่ว่าพอได้เจอหน้าเขาอีกครั้ง

ทีนี้ก็เป็นทีของคุณหน่อยบ้างล่ะครับ
คำถามของคุณเนี่ยง่ายกว่าเขาเยอะ

ถามว่าคุณหน่อยมีผมหงอกกี่เส้น

คำตอบของคุณมีสองข้อคือ
ก่อนบ่ายกับหลังบ่าย
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไร

ก่อนบ่าย ผมว่าน่าจะใช่
เพราะว่าผมเล่นอยู่ในรายการก่อนบ่ายคลายเครียด
โอ้คุณคิดว่าเราจะตัดสินใจหาคำตอบง่ายๆแบบนั้นมาให้กับคุณ

หลังบ่ายอะ ไม่มีแล้ว

มันมาจากเรื่องราวความรักของคุณนะ
เขาชอบผมในการแสดงก่อนบ่ายคลายเครียด

คุณไม่มีรายการหลังบ่ายคลายเส้นเหรอครับ

คุณมั่นใจคุณคิดว่าคำถามถามว่าอะไรครับคุณหน่อยครับ

เอ่อถามว่า คุณปุ๊เนี่ยชอบผม ที่ไหนเล่นรายการอะไร
โอ้คิดอย่างนั้นนะฮะ

อาจจะไปทานข้าวเที่ยงหลังบ่ายอะไรก็ได้มั้ง

คำตอบนั้นคุณปุ๊มีอยู่แล้วดังนั้นคุณปุ๊อ่านยังครับ
พร้อมแล้วนะฮะดูซิว่าจะยกมาแล้วถูกใจทั้งคู่หรือเปล่าเหมือนกันไหม
ท่าทีของคุณหน่อยเนี่ยมั่นใจเสียงแข็งเลยนะครับ
แต่จะตอบถูกหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกัน

เอาแล้วไอ้งอก อ่า
เอามาอ่านเลยดีกว่าคุณปุ๊มามามามาอ่านตรงนี้ด้วยกัน อะไร

คุณเจอกันครั้งแรกตอนช่วงเวลาใด
เห็นไหมเห็นไหมเจอกันครั้งแรกอะ

เออ
ทำไมทำไมถึงเจอกันหลังบ่ายอยากรู้อยากรู้เล่าให้ฟัง
ผมอัดรายการเสร็จก็ประมาณ ประมาณทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ย เชิญครับ
ผมก็จะแวะไปหาเขาที่ร้านอาหารมันเป็นยี่สิบสี่ทาวเวอร์
ก็ไปเจอกันที่นั่นเขาร้องเพลงอยู่

ไป ดื่มอะไรนิดหน่อย
หน่อยๆผมก็ฟังเขาร้องเพลงผมชอบเขาร้องเพลงได้แบบ
แต่ผมแปลไม่ออกไอ้เซนแคร์ไอ้เวทไม่ได้แค่ว่า ร้องเพลงฝรั่งฝรั่งคน ครับ
เขาร้องเพลงแบบนั้นแต่เห็นเห็นคุณปุ๊บอกว่า
คุณหน่อยนี่ตอนที่ไปที่นั่นแล้วไปนั่งฟังเพลงอะไรต่ออะไรนั่น
พาหญิงไปไม่ซ้ำหน้าเลยใช่ไหมครับ

อันนี้เขาก็รู้เรื่องจริงว่าผมพาผู้หญิงไปไม่ซ้ำหน้า
เพราะว่าจะไปโทษผู้หญิงไม่ได้ผมมันหน้าตาดี

นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว

นี่คุณพูดเหมือนที่บ้านคุณไม่มีกระจก

หรือว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย

แล้วตอนเจอกันคุยกันสนุกสนาน

ทีแรกที่เขาไปนั่งที่นั่นไปกินอาหาร

ใช่ใช่คราวนี้แม่แม่ครัวไปคั่วคั่วกระทะอยู่
แล้วมือหล่นไปมือขาดไปข้างแล้ว ผมก็เปลี่ยนใจมา
อันนี้เป็นสเปคคุณคุณปุ๊ไหมครับผู้ชาย

เพราะว่า แปลกอย่างนี้

ไม่เหมือนชาวบ้านเขา พูดให้ดี

แต่ว่าตะเกียตอบมาไม่ตรงถูกไหม
อันนี้เขาก่อนบ่ายอันนี้หลังบ่ายนะครับ

และในข้อนี้คุณหน่อยก็ตอบผิด

คู่นี้จะทำคะแนนตีตื้นตามทันหรือไม่

แต่อย่างใดเป็นเรื่องสมมุติเท่านั้นนะครับพี่หมู

ไม่จริงๆเลยนะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขา
พูดเหมือนอย่างกับว่าจะทำให้ดูเราสองคนไม่ดี

สมมุติว่าคุณและสุดที่รักของคุณไปล่องเรือสำราญ

เหลือเสื้อชูชีพอยู่แค่ชุดเดียวเท่านั้น
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณ จะให้ชูชีพกับใคร

คุณอ้ำพัชราภาซึ่งว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ในน้ำ
กับเมียของคุณซึ่งว่ายน้ำเป็น ลอยอยู่ตุ๊ป่องตุ๊ป่องข้างๆคุณอ้ำพัชราภา
แฟนของคุณหรือสุดที่รักของคุณจะโยนห่วงยางหรือชูชีพไปช่วย

มันมันเกี่ยวกับปัญหาชีวิตพวกผมด้วยเปล่า
ไม่เกี่ยวอยู่ที่การตัดสินใจว่าคุณคิดเหมือนกันหรือเปล่า

พร้อมนะครับหนึ่งหรือสองเตรียมตัว
เอาล่ะครับเมื่อเจอคำถามสุดกวนแบบนี้
ด้านภรรยาก็ต้องเดาใจสามีจอมทะเลนอีก

ในใจนี่ภาพแฟลชแบ็กมาเต็มไปหมดเลย

จริงแล้วเมียผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องห่วงยางหรอก

จะตอบอะไรก็ให้เหตุผลกันดีๆหน่อยนะครับ

โยนให้เมีย
ดูรู้เลยว่าสุภาพบุรุษทั้งสองนี้นะครับ

คุณอ้ำ เออ เรื่องของอ้ำไม่ใช่เมียเรานี่ เออ ใช่เพราะนี่มันเป็นรายการศึกสุดที่รักศึกสุดที่รัก

ช่วยชีวิตเมียเราไว้ก่อน เมียเราไว้ก่อนนะครับ
ดังนั้นตอบถูกทั้งคู่นะครับเอาไปคนละหนึ่งคะแนน นะฮะ
คราวนี้เนี่ยจริงๆผู้ชายเนี่ยมันปกติคนที่เป็นตลกเนี่ยนิสัยจะเจ้าชู้มากนะฮะ
พฤติกรรมมีออกนอกรู่นอกทางบ้างไหมจริงแล้วเคยมีไหมครับพี่หมูครับ

ไม่มีเลยตั้งแต่วันนั้นที่เขาสัญญามาจนถึงวันนี้
เขาอยู่คงเส้นคงวาดูแลเราตลอดเลยเราไม่เคยมีต้องเรื่องปวดหัวไหม

เพราะผู้ชายเขาหล่อมากเลยนะจะมีผู้หญิงเข้ามาอะไรต่ออะไรนี่มีมั้งไหม?

ไม่มีเลยผิดกลิ่นก็ไม่มี
ถ้าผิดกลิ่นเนี่ยนอกจากคนแล้วกบผมก็เป็นหมาเลยฮะ
ทางนี้แหละครับเคยมีไหมคุณปุ๊ก

นับไม่ถ้วนด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายแบบออกแนวแบบสเปนไง

บุคลิกแบบสเปน Spanish อิตาลี

เอาที่สบายใจก็แล้ว กัน เอาที่ สบายใจ

สุดนี่เมาหลับข้างถนน

หายหมดเลยเหรอ รอในรถสร้อยหาย เอานอนหลับในรถ
หายหมดแต่แปลกใจทำไมหายแต่สร้อยรถมันไม่เอาไปวะ ก็รถหลับ ใช่
จะไปยังไงมันลากมึงลงก็ได้นะเมื่อมันถอดสร้อยมึงได้อะ
ตอบให้ตรงๆเลย สงสัยอยู่ เหมือนกัน นี่ศึกศึกสุดที่รักหรือว่าศึกวันทรงชัยเนี่ย ใจเย็นๆสรุปคะแนนให้ฟังแล้วกันนะครับแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่า

มากนะครับแต่คุณโป้งเหน่งกับคุณหมูนะครับรับไปก่อนหนึ่งหัวใจ เอาละเดี๋ยวช่วงหน้าศึกหวาน
มันฉันคือเธอนะครับ เราจะมาสลับหน้าที่กันดูซิว่าภารกิจอันนี้ ใครจะทำได้ดี